คุณผู้ชมคะก่อนที่จะไปติดตามประเด็นการเมือง

เมื่อวานนะคุณมีการแชร์คลิปในโลกโซเชียลมีเดีย

เขาบอกว่าคราวนี้มีรถตู้เป็นต้นเหตุอีกแล้ว
รถตู้อีกแล้วเหรอฮะ ช่วงนี้มาบ่อยเหมือนกัน พูดแบบนี้ ถูก

รถตู้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้พร้อมๆ
อมกันค่ะ อ๋อ อิงมีน้ำมูกแน่เลย โอ้

นี่เลยเป็นนาทีที่รถตู้รับส่งนักเรียนเนี่ย
จอดเขาจะเขาจะรอกลับรถ
แล้วก็รีบขับออกมาจากฝั่งตรงข้าม

รถคันที่จับภาพได้เนี่ยกำลังจะยูเทิร์น
แต่ว่ารถตู้เนี่ยตัดเข้ามารถฝั่งตรงข้ามเลยหลบ
แล้วมาชนกับคันนี้ อีกทีหนึ่ง ใช่ค่ะเพจ
แล้วก็ข้อความบอกว่าเอามาให้ชม
ความมักง่ายที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยค่ะ
ส่วนใหญ่เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ารถตู้สีขาวคันนี้เป็นฝ่ายผิด
ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วแถมดูนะ

คือถ้าเกิดดูต่อไปเรื่อยก็จะเห็นว่ารถตู้ขับไป
บางคนก็บอกว่าเอาอีกแล้วเกิดอีกแล้วกับรถตู้
ทีนี้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็สอบถามไปยังเจ้าของคลิปค่ะ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
เกิดเมื่อวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา
วันที่สี่คุณสุภานีก็คือวันวันพุธ
วันพุธที่ผ่านมาบริเวณยูเทิร์นหน้าหมู่บ้าน
อนานครสี่ถนนโรจนะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
รถตู้คันนี้เป็นรถรับส่งนักเรียน
ขับย้อนสอนออกมาจากซอยเทศบาลสี่

เพื่อที่จะลักไก่กับรถที่แยกนี้

ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุกับรถคันอื่นจนได้
เราไม่อยากคิดนะคะว่าถ้ารถเก่งคันนี้ไม่หักหลบ
แล้วชนเข้าไปนักเรียนในรถจะเป็นยังไง
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันด้วยนะคะ ครับ
ระวังด้วยนะครับคนขับรถตู้นะครับในรถคุณนั้นมีคนอีกมากมาย
ฝากชีวิตไว้กับคุณจำนวนมากนะครับ